คุณผู้ชมคะนอกจากการเดินทางไปลงนามแสดงความอาลัย
แล้วก็ถวายสักการะเบื้องหน้าพระบรมชายาลักษณ์
รวมถึงการเป็นจิตอาสาเพื่อถวายพระราชกุศล
แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮาภูมิพลอดุลยเดชแล้ว
คนบันเทิงหลายคนนะคะก็ยังตัดสินใจเดินทางไปทำบุญ
ทอดกระถิ่นในจังหวัดต่างเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลด้วยเช่นกันค่ะ
นับเป็นอีกหนึ่งการแสดงออกซึ่งความจงรักภักดี
แล้วก็สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จ
พระปรมินทรมาฮาภูมิพลอดุลยเดช
สำหรับเหล่าคนบันเทิงที่ขอเลือกทำบุญทอดกระถิ่น
ถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ
อย่างนักแสดงสาวจากวิกหมอชิตเกรซกาญจน์เกล้าจักรจันทร์อคัมศิริ นกอุศนี
ก็ได้เดินทางไปทอดกระถิ่นสามัคคีที่วัดดำรงธรรมารามในจังหวัดจันทบุรี
โดยโพสต์ภาพพร้อมกับข้อความเขียนว่า
ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เช่นเดียวกันกับครอบครัวฉัดบริรักษ์ของพระเอกจากวิกพระรามสี่บอยปกรณ์
ก็เชิญชวนแฟนคลับร่วมทำบุญทอดกระถิ่นพระราชทาน
นำเงินไปสร้างอาคารผู้ป่วยโรงพยาบาลพิจิตรในจังหวัดพิจิตร
ก็ได้มีการสรุปยอดเงินทำบุญทั้งหมดและยอดรวมของกองกฐินทั้งกองผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวด้วยนะคะ
โดยนักแสดงหนุ่มขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายผลบุญกุศลทั้งปวงแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ส่วนพระนางคู่ขวัญอย่างณเดชน์คูกิมิยะและยายาอุรัสยา ที่ก็มักจะมีงานบุญใหญ่เป็นประจำทุกปีอยู่แล้ว
ครั้งนี้เดินทางไปทำบุญทอดกฐินสามัคคีที่วัดป่ารัตนมงคลในจังหวัดขอนแก่น ซึ่งเป็นบ้านเกิดของณเดชน์ค่ะ
ก็มีครอบครัวของทั้งสองฝ่าย ผู้จัดการดาราชื่อดังเอสุภชัย เซเลบริตี้สาวแหวนแหวนปวริศา แล้วก็บรรดาแฟนคลับมาร่วมทำบุญกันอย่างพร้อมหน้า
เพื่อตั้งจิตน้อมกล้าวน้อมกระหม่อมถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
นอกจากนั้นยังได้ร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี เพื่อแสดงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้อีกด้วย
ก็สร้างความปลื้มปิติให้แก่ผู้ร่วมทำบุญทั่วหน้าค่ะ